ดีกว่าที่เรานะคิดถึงคิดถึงนะคะ
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการ
เป็นหน้าเธอ
นิดนึงขอแบบสร้อยเฮ้อเฮอนิดนึง

เพลงนี้หลายคนที่คิดถึงคืนที่ดาวเต็มฟ้า
เออนะคะของพี่ปราโมท

ปราโมทวิเลปนะคุณผู้ชม

ล่าสุดเนี่ยไปเจอแกมาที่งานงานนึง

ปลายแหมมันเจ็บที่ใจเหมือนกันนะ

อย่างที่พี่ปราโมทเนี่ยเขาก็มูเตลูเหมือนกัน
คุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้เดินทางไปที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ
เพื่อถวายเสียงพร้อมกับจุดประทัดอีกเป็นหมื่นนัดเลยนะ
ซึ่งจุดเริ่มต้นของการเดินเข้าสายมูค่ะ
ก็คือการที่มีกลุ่มคนนะที่ไม่หวังดีก็แล้วกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทนะคะคุณผู้ชมค่ะ
รวมถึงอาจารย์ที่เคารพต่างคุณผู้ชมขออภัย
กลุ่มคนที่หวังดีว่าเป็นเพื่อนสนิทนะคะ
รวมถึงอาจารย์ที่เคารพเนี่ยชวนไปทำตามโอกาสต่างค่ะ
โดยหลังจากที่ทำไปแล้วนะคะเจอกับตัวเลย
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็รวมกลุ่มกับแก๊งเพื่อนนะ
เพื่อทำบุญสร้างพระศิวรีค่ะ
หอพระไตรรวมถึงสร้างหลังคาวัดแล้วก็อีกมากมาย

เดี๋ยวไปฟังพี่ปราโมทนิดนึงค่ะ
เป็นปีของท้าเวสวรรณ

ใกล้ๆบ้านที่แบบว่ามีแต่ลูกศิษย์ศรัทธา
เพราะเข้าไปหาพระอาจารย์โอ้โห เท่มากนะครับเท่มาก
มูแล้วดีขึ้นดีกว่าฮะ หลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นครับ
แต่นี่พี่ปาโมดเนี่ยเคยมารายการบันเทิงไทยรัฐเรานะ

ปกติเนี่ยพี่นะหลังกล้องนะเป็นคนละคนเลยนะ
พูด น้อย ขี้เขินมากพูดน้อยเป็นคนนิ่ง แต่มูเตลูรับรองกลับมาคราวนี้ขอให้มารายการเราอีกที
พูดเยอะกว่าเชอรี่ก็ได้นะ แต่คือพี่เขาร้องเพลงเพราะไงอยากให้เขากลับมาร้องเพลงเยอะๆ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ นักร้องชื่ออะไรนะ